ทีนี้พอสูบออกปุ๊บโอ้โหปลาเพียบหลากหลายชนิด
หนุ่มคนนี้จะไปช่วยญาติจับฮะ ค่ะ
เห็นมันดิ้นอยู่กำลังจะไปจับแล้วปรากฏ
ปรากฏอะปรากฏคือมันมีเงี่ยงอยู่ แทงเข้านิ้วโป้งทะลุเลย อ๋อ
คุณสรุปคือปรากฏนี่คือปรากฏว่าอะไร
ไม่ใช่ปรากฏว่าปลากด

ใช่เห็นไหมเงี่ยงแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
เงี่ยงปรากฏปรากฏว่ามันแทงนิ้วโป้งทะลุเลย
หนุ่มวัยสิบห้าปีคนนี้ครับโอ้โหถูกนำส่งโรงพยาบาลบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์
ไปพร้อมกันเนี่ยปรากฏก็ยังติดนิ้วอยู่เลยฮะ

น้องนี่เจ็บปวดอย่างมากเลยนะหน้านิ้วคิ้วขมวดมาเลย

จากการตรวจสอบหมอบอกเงี่ยงปรากฏมันแทงทะลุนิ้ว
ก็เลยต้องใช้วิธีตัดเงี่ยงปลาออกก่อน
แล้วค่อยดึงเงี่ยงที่ติดอยู่ออกมาได้สำเร็จครับ ค่ะ
โอ้โหนี่พันพันนิ้วไปแล้ว อ่า

สระน้ำที่สูบน้ำออกหมดแล้วนะ

ตอนนั้นเห็นปลาหลายชนิดเลยกำลังมุดโครนจะหนี
ต้องจับให้ได้รีบกระโดดตะครุบเลย

ผมก็เลยโดนเงี่ยงแทงเข้าไปทะลุนิ้วโป้ง

พอยิ่งดึงปลามันก็ยิ่งบิดตัว

ให้หมอช่วยผ่าเอาเงี่ยงปลาออกให้
ครับ ปลามันดิ้นแล้วก็แทงเลยครับ อืม
ครึ่งเนี่ยครับ เรา
เราเคยเคยจับไหมปลาอย่างนั้น เคยครับ

น่าจะจับเร็วไปหน่อยครับ ก็เลยพลาดโดนแทงเลยครับ
ใช่ โดนแล้วก็มาเลยครับ
ขอให้นอนรอสังเกตอาการที่โรงพยาบาลก่อน
คือกลัวว่าแผลน้องเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดเชื้อเอาครับ
คนอื่นที่อาจจะไปจับปลาแล้วจะไปจับมือเปล่า

วิงตะข่ายหรือล่อดักจับปลาอะไรแบบนี้นะ